ภาคอุตสาหกรรมเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครับ
แต่ว่านโยบายของรัฐบาลใหม่โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม
เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างไร
จะมีการกระตุ้นเรื่องของการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมอย่างไร
ในการมาเป็นฟันเฟืองสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลเอง

นโยบายเร่งด่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมต้องทำทันทีในสามเดือน
คือเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ที่มีศักยภาพ

ยกระดับอาชีพชุมชนสู่การผลิตที่มีมาตรฐาน
การปรับวิธีการดำเนินงานเพื่อให้การบริการผู้ประกอบการและประชาชนต้องเร็ว
และที่สำคัญนะครับทุกภาคส่วนต้องร่วมกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไปสู่อุตสาหกรรมคาร์บอนเป็นศูนย์ครับ
ในส่วนของระยะเริ่มต้นเนี่ยต้องเร่งหาแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมใหม่ที่มีศักยภาพ
มาเป็นฟันเฟืองใหม่เลยครับในการกระตุ้นรายได้ของประเทศ
อุตสาหกรรมเป้าหมายก็เช่นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตก็คือยานยนต์ต่างๆรถไฟฟ้าครับ
อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบอัจฉริยะต่าง
อุตสาหกรรมหุ่นยนต์และก็ระบบอัตโนมัติรวมถึงเรื่องของอุตสาหกรรมชีวภาพ
อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ อุตสาหกรรมฮาลาลนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ก็จะทำด้วยการส่งเสริมและก็จะมีการสนับสนุนระเบียงเศรษฐกิจพิเศษสี่ภาคครับ
ยกระดับทักษะแรงงานขั้นสูงเลยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน
ไปหามาตรการในการส่งเสริมการผลิตและการใช้รถยนต์ไฟฟ้าให้มันแพร่หลายเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
เช่นอะไรบ้างครับมาตรการทางภาษีก็ไปลดภาษีให้กับรถยนต์ไฟฟ้า
หรือว่าการขยายจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับ